พาไปที่จังหวัดน่านค่ะคือมีน้องนักเรียนชั้นป
ลงไปเล่นน้ำในแม่น้ำน่านสี่คน
ปรากฏว่าจมน้ำหายไปคนนึงนะคะ
มีตำรวจมีพลเมืองดีกระโดดน้ำลงไปช่วย

เร็วๆโอ้ยเหลืองแล้ว ได้แล้วได้แล้ว อีกูมาฉันช่วยเลยเลย มึงปั๊มหัวใจ

เหลืองมาแล้วอุ้ยทับปะเร็ว
นี่นะอี เร็วเร็วเร็ว
ตอนนี้

โอ้โหนี่แหละค่ะวินาทีชีวิตการช่วยเหลือเด็กคนนี้นะคะ
จ่าสิบตำรวจยุทธภูมิธนจักรหรือจ่าแจ๊ค
เป็นตำรวจชุดสืบสวนสพเมืองน่านค่ะ

กระโดดลงไปในแม่น้ำเพื่อไปช่วยเด็ก
คือเป็นเด็กนักเรียนชายชั้นป๕
จริงแล้วน้องเขาลงไปเล่นน้ำกันสี่คน

จังหวัดน่านน้ำลึกสี่เมตรกว่าเลยนะคะ

พยายามนำน้องขึ้นมาจากน้ำ
แล้วก็ปั๊มหัวใจกันบนฝั่ง

แล้วก็รีบนำตัวน้องส่งโรงพยาบาลน่าน
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็น สิบแปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ
จ่าแจ๊คค่ะตำรวจที่กระโดดน้ำลงไปช่วยเนี่ย
เล่าให้ฟังว่ากำลังออกตรวจพื้นที่
แวะกินข้าวเย็นร้านอาหารอยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุเลยค่ะ
เห็นเด็กเล่นน้ำสี่คน
ไปแป๊บเดียวได้ยินเสียงชาวบ้านและเสียงเด็กตะโกนร้อง
ขอความช่วยเหลือว่ามีเด็กจมน้ำคนหนึ่ง
รีบถอดรองเท้าและกระโดดลงไปช่วยทันทีนะคะ

น้ำแรงเป็นลักษณะน้ำวนด้วย
ต้องใช้ไม้ไผ่ที่ชาวบ้านโยนลงมาช่วยพยุงตัว
ค้นหาตัวเด็กที่จมน้ำ
นานนะคะกว่าจะเจอตัวเด็กที่จมน้ำค่ะ
เพราะว่าเด็กเนี่ยจมอยู่ใต้น้ำเลย
ก็รีบตะโกนบอกชาวบ้านให้ช่วยกระโดดลงมาหน่อย
มาช่วยกันนำตัวเด็กขึ้นฝั่ง
สุดท้ายก็สามารถนำตัวเด็กขึ้นฝั่งได้สำเร็จ
ปั๊มหัวใจแล้วก็รีบนำส่งโรงพยาบาลค่ะ
ผมก็ ใช้ไม้ทิ่มทิ่มทิ่มไปเรื่อย
ก็เจอครับเจอเจอเด็กไปสะดุดพอดี
ก็เรียกพี่เขามาว่ามาดูหน่อยมาดูช่วยกันหน่อยว่าใช่ไหม
พี่เขาก็ ดำน้ำลงไปบอกว่าใช่แล้วเด็กนอนอยู่

หิ้ว ขึ้นมาแล้วก็ขึ้นฝั่ง

ตอนแรกเราก็อุตส่าห์ดีใจว่าช่วยเด็กขึ้นมาได้
ปั๊มหัวใจชีพจรกลับมาแล้วนำส่งโรงพยาบาล
แต่ผู้สื่อข่าวในพื้นที่รายงานเข้ามาล่าสุดว่า
ช่วงเย็นวันนี้ค่ะคุณหมอแจ้งว่าน้องเสียชีวิตแล้ว
ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของน้องผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ